รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ สนับสนุนโดย Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า และ สาม
นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา กลายเป็นปรากฏการณ์ที่มีคนทั้งโลกพูดถึง
และร่วมแรงร่วมใจให้การช่วยเหลือ
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่นับเป็นปฏิหารสร้างขวัญกำลังใจ

รวมถึงทีมงานพาน้องกลับบ้านนั้น
คือการเดินทางมายังถ้ำขุนน้ำนางนอนของพระครูบาบุญชุ่มญาณสังวโร
แต่ในค่ำคืนนี้สามพิธีกรมูตัวพ่อมูตัวแม่และมูขั้นเทพจะเปิดประสบการณ์ตรง
จากบุคคลท่านหนึ่งที่ศรัทธาในพระครูบาบุญชุ่มจนเกิดปาฏิหาริย์รอดตาย
สวัสดีครับ เชิญครับผม
ช่วงนี้เนี่ยเราจะต้องยอมรับอย่างหนึ่ง เหตุการณ์เกิดขึ้นเยอะเหลือเกิน
แต่เราต้องพูดถึง กรณีสิบสามคนติดถ้ำ
อาจารย์เคยได้ยินถึงถ้ำที่เกิดเหตุการณ์นี้ไหม?

พอเกิดเหตุอย่างนี้ถ้าอาจารย์มีอะไรอยู่บ้างอาจารย์จะต้องกำหนดจิตทางสมาธิอะไรบ้างไหม

เรื่องราวของการช่วยเหลือหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะก็คือเป็นอีกมุมหนึ่ง
แต่อีกมุมหนึ่งที่เราจะลืมไม่ได้คือมุมของศัยศาสตร์ นะฮะ

เชื่อไหมว่าในถ้ำนั้นน่ะ มีเรื่องราวของเจ้านาง
เจ้านางเนี่ยมีหรือไม่มีไม่รู้นะแต่ถ้ำนั้นต้องมีอะไร
ฤษีนาคเจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้าเขาอะไรอย่างเงี้ยคือแต่เจ้านางเนี่ยมันเป็นเรื่องตำนาน
แต่ความรู้สึกกระแสสัมผัสเนี่ยไม่ว่าจะใครหลายคนที่มีอะไรอยู่ในตัวเองเนี่ย

เป็นไปได้ไหมฮะว่าเด็กที่กว่าจะถูกพบเจอเนี่ยผ่านไปโอ้โหเป็นเก้าวันกว่าเนี่ย
เป็นเพราะว่าเจ้าถ้ำเจ้าเขาเขาบังตาไว้
ไอ้เรื่องบางตาเนี่ยมันมีอยู่ไหมมันมีอยู่

เช่นผีจับซุกรู้เข้าใจไหม
ผีจับซุกบังตามีอยู่จริง
แต่ในกรณีนี้มันไม่ใช่จับซุกหรือบังตา
แต่มันเกิดปรากฏการณ์ที่หนึ่งน้ำมากระทันหัน
สองในขณะที่คนก็เข้าไปช่วยเอาน้ำทะลักมาอีกสูบน้ำออกมาแล้วทะลักมาอีก
มันเหมือนกับปิดกั้นและเหตุการณ์นี้มันเกิดแปลกประหลาด
ตรงที่ว่าผู้ที่อยู่ในพื้นที่บอกว่า
ผมเป็นทหารอยู่บนภูเขาเป็นกองพันธุ์
มองจากเขาไปรอบโล่งฟ้าเปิดหมด
ที่ถนนแดดแจ้งจางปาง
แต่ตรงนั้นที่บนภูเขาฝนตกจาก
เดี๋ยวตกทั้งวันทั้งคืนตกแล้วก็ไม่มีเมฆหมอกที่อื่นเลย

แต่ที่สำคัญเราพูดถึงครูบาบุญชุ่มฮะ
ครูบาบุญชุ่มเป็นพระเกจิอาจารย์องค์หนึ่ง

พระเกจิคือพระมีเวทมนต์ พระครูบาเป็นพระที่ไม่ได้ใช้เวทมนต์
ท่านใช้พระพุทธคุณธรรมคุณสังคุณท่านไปถึงที่ท่านท่านทำอะไร
ท่านไม่ได้เสกคาถาไล่ผีเลยท่านเอามา ไหว้พระรับศีลกัน
แล้วท่านก็นำ ละไหว้พระรัตนตรัยให้ศีลห้า
แล้วท่านก็สวดอิติปิโสพระกวะสวดอิติปิโสบูชาพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ
แล้วก็แผ่เมตตาหยาดน้ำไปทางเหนืออุทิศให้
ไม่มีสวดไล่สวดขับเวทมนต์ยานะพุทธังปีศาจจังงังอะไรคือไม่มี

เป็นพระอริยสงฆ์เป็นพระเถราจารย์
ต้องเป็นพระเถราจารย์เพราะเป็นพระถือว่าเป็นพระองค์สำคัญหนึ่ง
หรือเป็นพระปฏิมากรรมฐานจารย์
ต้องถามว่าครูบาบุญชุ่มคือใคร
ตำแหน่งพระครูบาหมายถึงว่าเราเรียกพระทางเหนือว่าพระครูบา
ไม่ใช่เรียกทุกรูปมันเรารู้จักพระครูบารูปแรก

พระครูบามีความเชื่อว่าเป็นเหมือนกับเรียบูเช
หรือเป็นเหมือนกับทารายามะของทางทิเบต

เลือกแล้วว่าผู้นี้คือผู้สืบศาสนา
ผู้สืบศรัทธาผู้เป็นต้นเป็นประธานเป็นผู้นำ

เรียนรู้อัดเรียนรู้ธรรมโดยไม่ต้องศึกษาจากตำราใด

แล้วบวชแล้วไม่ใช่หนีเข้าป่าหรือปฏิบัติธรรมเดียว

ก่อสร้างวัดบุรณวัดบุรณเจดี
แล้วพอเบื่อความวุ่นวายคนก็เข้าป่าปฏิบัติ

ความที่ตัวเองเป็นผู้มีดวงจิตฝึกสะสมข้ามชาติคำพบและมีเมตตา

วันนี้เนี่ยนะฮะเราก็มีผู้ที่เรียกว่าเป็นประสบการณ์ตรง

แต่สามีของเขาเนี่ย รอดชีวิตได้เพราะครูบาบุญชุ่ม

คุณปริยดาเกรดประยูนครับ

ครับ คุณจุ๋มนี่เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ตรงถูกไหมครับ

เรื่องมันเกิดขึ้นแต่เมื่อไหร่อะไรยังไงเชิญเล่าเลยฮะ

แฟนเป็นเส้นเลือดแตกอะนะคะในสมอง
ฟิล์มก็คือตอนนั้นเป็นเขาเป็นที่กรุงเทพเราอยู่เชียงใหม่
คนนี้สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราต้องโทรไปหาคนที่รู้จักครูบาอาจารย์
ก่อนนั้นนั้นเคยรู้จักครูบาบุญชุ่มมาก่อนไหม

อันนี้คือเป็นภาพสแกนสมอง ถูกไหมฮะเอ็กซเรย์ สมองของทางสาใช่ค่ะใช่ค่ะ
คุณคุณเฟียส ถูกไหมฮะนี่นะครับก็คือจะเห็นเป็นขาวๆนี่ตรงเนื้อสมองเลยคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ อันนี้นะฮะผมขออนุญาตนี่ คือ เลือดที่คั่งอยู่ในสมองกับน้ำ จน ทำให้สมองบวม ใช่ค่ะค่ะค่ะค่ะ ใช่ค่ะ

นี่คือพูดพูดแบบตรงอะนะคะ
แล้วอย่างคุณมีโอกาสไปรู้จักครูบาบุญชุ่มได้ยังไงฮะ
คือธรรมดาเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมอยู่แล้วนะคะ
ปฏิบัติทางกระสายของหลวงปู่ทอง
แต่เพราะเอิญว่ามารู้จักกับลูกศิษย์ที่ดูแลครูบาบุญชุ่ม นะคะ

สิ่งหนึ่งที่เขาจะทำได้คือแบบรู้จักกันแล้วอย่างเงี้ยนะคะ
ก็บอกจดวันเดือนปีเกิดแฟนมา
แล้วพรุ่งนี้เพราะเอิญโกคนนี้จะเป็นคนที่ต้องส่งอาหารให้ครูบาบุญชุ่ม

เช่นผลไม้แห้งอะไรแห้งอย่างนี้ค่ะ
คนนี้เวลาโกก็ไปส่งให้เสร็จ

เพราะครูบาจะเอาสองสามวันจะมาเอาอาหารแห้งทีนึงอะค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็คือว่าเวลา ครับ
ครูบาก็เขียนจดหมายออกมาว่าไม่เป็นไรครับ
คือณเวลานั้นสามีคุณนอนอยู่ที่โรงพยาบาล
เราก็เวลาฟังเราก็คือแบบเรามีกำลังใจ
แต่โกบอกว่าคืนนี้คุณจุ๋ม จุดทูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางนะ
หลังจากนั้นจำได้ว่าเป็นวันศุกร์ตอนเช้า
ทางคุณหมอโทรมาว่า สมองมันบวมมากแล้วนะคือแบบน้ำมันดันกระโหลกอะค่ะพี่หนุ่มแบบดันดันกระโหลกศีรษะแล้วเราก็รีบโทรศัพท์ไปหาโกโก้ไหนครูบาบอกว่าไม่เป็นไรไงไหนหมอจะเอาเข้าจะเอาเข้าห้องแล้วเราก็พูดอย่างเงี้ย
บอกคุณจุ๋มใจเย็นๆถ้าเกิดครูบาบอกว่าไม่เป็นอะไร

ทางโรงพยาบาลโทรมาว่าตอนนี้เขาลืมตาแล้วนะ

จริงค่ะ นี่เรื่องจริงค่ะ
เขาลืมตาแล้วเราก็ลืมตาแบบคนมีสติ
คือไม่ใช่แบบไม่ได้ลืมตาแล้วแบบไม่รู้เรื่อง
แล้วก็เอาแล้วหลังจากนั้นก็แบบ

คิดว่าเรามีบุญนะ
ที่แบบ ได้มาเจอครูบาบุญชุ่ม
ทั้งนี้ทั้งนั้นคือหนึ่งเราต้องมีศรัทธา

เพราะเราเป็นสายปฏิบัติอยู่แล้วไงคะ
เมื่อสามีคุณ ฟื้นขึ้นมาปุ๊บ

เป็นเป็นความจริงเป็นความจริงทุกทุกเรื่องเลยค่ะ
แล้วก็มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มายืนยันด้วย

ล้วนเป็นปฏิหารส่วนหนึ่งเป็นปฏิหารจาก

แต่หลังจากนั้นตัวคุณเองกับสามี

ก็เวลาทราบทราบว่าท่านจะไปที่ไหน

ความเลื่อมใสที่มีต่อ ครูบาบุญชุ่ม
ก็ พูดไม่พูดไม่ถูกนะคะ
แบบว่าเหมือนกับท่านได้ช่วยแบบว่า
เหมือนแบบเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวค่ะ

เรียกว่าอันนี้ก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งนะครับ
ที่ทางคุณจุ๋มเองเนี่ยก็ได้มาถ่ายทอดให้เราฟัง

นำเสนอแต่เรื่องที่เป็นความเล่นลับลึกลับ

มันเป็นเวลาที่เกิดวิกฤตศรัทธาในพระพุทธศาสนา
คนไทยเกิดความเสื่อมความ

การนี้เราจะเห็นพลังความสามัคคีและอย่างที่
บอกว่าเราเริ่มอยากจะกลับมากราบพระไหว้พระ ถูกต้องเราเริ่มอยากกลับมากราบพระไหว้พระเพราะเราเห็นว่ายังมีพระดีอยู่ เออ อ้าวนะครับ
วันนี้ขอบคุณพี่จุ๋มมาก ที่ทำให้เราได้รู้จักครูบาบุญชุ่มครับ ค่ะ ขอบคุณครับ ค่ะสวัสดีค่ะ เรื่องราวของมูไนท์

ในเมื่อถ้าจะอยู่ด้วยกัน
คุณต้องเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน
เราสัญญาว่าเราจะทำบุญให้คุณทุกปี

เมงได้ทำเวทีใหญ่ๆเวทีมิสแกรนด์
ได้ประกวดชุดประจำชาติ

กลายเป็นชนะระดับโลก
ทุกวันนี้แค่ย้ายมาอยู่ปีกว่าซื้อบ้าน ซื้อรถแล้ว